ท่านผู้ชมครับเมื่อวานนี้มีเหตุหนุ่มคนหนึ่งขี่จักรยานยนต์ไป
แล้วก็ล้มที่พระนครศรีอยุธยาค่ะ
ตรงทางโค้งตรงนี้นะฮะ
มีนาคมสี่ทุ่ม ค่ะนี่จังหวะนี้เลย
นายธรรมนูลทรงงามอายุสามสิบปีเขาลุกขึ้นมาแล้วเขาวิ่ง
แล้วก็หายไปจากภาพค่ะจากกล้องวงจรปิด
หากันไม่เจอนะฮะคือญาติเนี่ยเห็นว่าเขาไม่กลับบ้านสองวัน
ไปตามหาเนี่ยหาจนเจอว่าจักรยานยนต์เนี่ยไปจอดอยู่ที่โรงพักค่ะ
ที่เกิดเหตุคือถนนเรียบคันคลองพญาบัลลือนะครับ
ในพื้นที่อำเภอลาดบัวหลวงจังหวัดพระนครศรียุธยา
แล้วมาไล่หากล้องวงจรปิดมาเจอภาพนี้
หานายธรรมนูลไม่เจอเขาหายไปไหนอืมสุดท้ายน่าเศร้ามากฮะ
หากันอยู่สองวันเมื่อวานนี้พบศพอยู่ในคลองนะครับ
ไปลอยติดเนี่ยฮะพวกกลุ่มผักตบชาวาเนี่ย
ห่างจากจุดที่เขารถจักรยานยนต์ล้มเนี่ยเกือบสองกิโลเมตร
ก็เลยคาดกันว่าเอ๊ะตอนที่เขาวิ่งแล้วหายไปเนี่ย
เขาไม่รู้ว่าฝั่งหลังกำแพงเนี่ยมันเป็นคลองหรือเปล่า
หรือเกิดอะไรขึ้นแต่ที่ญาติติดใจสงสัยที่สุดก็คือ
เขาหายแวบจากกล้องวงจรปิดไปได้ยังไง
อาจจะเป็นเรื่องของสงฆ์เรื่องของแสงอะไรหรือเปล่า
วันนี้ผู้สื่อข่าวของเราลงพื้นที่อีกครั้งนะครับท่านผู้ชมครับ
ไปดูสภาพโดยรอบนะฮะพบว่าตรงนี้เนี่ยเป็นแนวกำแพงปูนที่ยาวเป็นช่วงโค้ง
ยาวหลายสิบเมตร ความสูงก็เมตรกว่า ริมคลองพระยาบรรลือ นี่ฮะถ้าช่วงโค้งเนี่ย
เมตรกว่าแต่ถ้าริมคลองเนี่ยสูงกว่าสองเมตร เป็นไปได้ไหมว่าขณะที่นายธรรมนูลเนี่ย
รถล้มตกใจวิ่ง แล้ววิ่งมาถึงกำแพงปูนเนี่ย แล้วพลาดพลัดตกลงไป ในจังหวะนี้ฮะ
เขารถล้มเขาอาจจะตกใจ กลัวรถจะสวนมาหรืออะไรยังไงแล้ววิ่งแต่ว่าทีนี้เขาหายจากกล้องไปเนี่ย
มันอาจจะเป็นหยดนงหยดน้ำอะไรมาบังกล้องพอดีอะฮะ ไม่ใช่ว่าสิ่งลี้ลับศัยศาสตร์อะไรหรอก
เรื่องแสงตกกระทบหยดน้ำฝนตกถนนลื่นอะไรหรือเปล่า หน้ากล้องมีเนี่ยฮะ แล้วก็หายไปเนี่ย
มันบังพอดีเขาอาจจะไม่รู้ว่าข้างหลังเนี่ยคือคลอง พอปีนข้ามกำแพงปูนไปตกคลองไป
แล้วก็หายไปสองวันเพิ่งเจอกันเมื่อวานน้าของนายธรรมนูลบอกว่าแต่ยังไงก็ยังติดใจนะครับ
ติดใจเรื่องของบาดแผลที่ศีรษะนะครับ กลัวว่าจะเป็นเหตุทำร้ายร่างกายจนหนีมารถล้ม
แล้วก็ไปตกคลองเสียชีวิต แต่ถ้าผลตรวจออกมาบอกว่านายธรรมนูลหลานชายเสียชีวิตจากการขาดอากาศหายใจ
เพราะจมน้ำญาติก็ยอมรับได้

มีประวัติเกี่ยวข้องกับเรื่องของยาเสพติด
เรื่องหายวับไปจากกล้องเนี่ยญาติไม่ติดใจแล้วนะฮะ
ฝนมันตกน้ำมันเปียกกล้องอะไรแบบนี้นะครับ

พันธมตเอกจักรพันธ์โอสถากันนะครับ
ท่านบอกว่าตอนนี้ได้ส่งร่างของนายธรรมนูล

ตามขั้นตอนที่โรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรตินะครับ เพื่อจะหาสาเหตุการเสียชีวิต อย่างเป็นทางการ แล้วก็ให้ชุดสืบสวนเนี่ยไปไล่กล้องวงจรปิดเพิ่มเติม ซึ่งในพื้นที่เนี่ย มันมีอยู่ตัวเดียวนั่นแหละ

ที่นายธรรมนูลหายแวบไปจากกล้อง
ตรงที่วิ่งตรงไปเนี่ยเป็นกำแพงปูน

มีหยดน้ำเพราะว่าฝนตกแรงนะครับ
ก็เลยหายแวบไปกับกล้อง
ทรัพย์สินของผู้ตายทั้งหมดยังอยู่ติดตัว
แต่พบอุปกรณ์การเสพยาเสพติดอยู่ในกระเป๋าสะพายของเขาด้วย
บาดแผลที่ศีรษะอาจจะเกิดในช่วงรถล้ม
หรืออาจจะเป็นช่วงที่ว่าวิ่งไปแล้วก็
ไปปีนกำแพงปูนหรือว่าไม่รู้ว่ามีกำแพงปูนอยู่
แล้วก็สะดุดหรือว่าชนแล้วก็ตกลงไปในคลองฝั่งตรงกันข้าม